ไปนี้อาจจะหิวสักนิดนึงเตือนไว้ ก่อนก็แล้วกัน จ้ะ
พาย้อนวัยไปดูอาหารวัยเด็กที่เราชอบมาก
ถามคุณพลอยก่อนคุณพลอยชอบทานอะไรในวัยเด็ก
ถ้าตอนเด็กเนี่ยชอบกินขนมจีนกัดก้น
แล้วทำไมฉันต้องพูดภาษาอีสาน
เอาข้าวเหนียวมา แล้วทำไมฉันต้องพูดภาษาอีสาน
เอาข้าวเหนียวใส่ไข่ ตีตีใส่ไข่ แล้วไปปิ้งอุ้ย อ๋ อ

ดาราเนี่ยนะเขากลับบ้านไป

เปิดออเดิฟกันเลยละกันที่คุณแม่คนสวยคุณเนยโชติกา
ก่อนหน้า นี้เห็นแม่เนยค่ะ ยกครัวไปเที่ยวบ้านเกิดที่จังหวัดพัทลุง จ้า
เจ้าตัวก็เลยทำคลิปนะตะลุยกินของโปรดวัยเด็กเพียบเลย สาว ใต้ บ้านเรา ดูซิ จะไปกิน อะไรคนใต้เนาะขนมจีบ ซาลาเปา คือ อย่างที่มีเลย
โดยเฉพาะร้านเด็ดที่เจ้าตัวกินเป็นประจำสมัยเรียนหนังสือ
เซตอาหารเช้าเป็นยังไง เออ ปลา ต้องโถ กาแฟ โบราณ ติ่ม ซำ ขนม จีบ โจ๊ก ใส่ ไข่ โอ้กินกับโจ๊กปู ดีมากๆส่วนน้ำจิ้มนี้ที่เนยบอกค่ะมันเป็นสังขยาอีกอันนี้เป็น โจ๊กนะ คะที่สั่ง ใส่ไข่ ไข่สปอน นี้แล้ว ก็ โจ๊กโจ๊กปะ
อันนี้ อันนี้จังหวัดอะไรนะพัทลุงปะ อร่อย อร่อย ฉันไม่ พัทลุงฉันนี่แล้ว หิวเลยดูแต่ละอย่างคุณผู้ชม
บอกเลยว่ามันได้ฟิลต้นตำรับมากปลาต้องโกะแบบนี้
มีข้าวเหนียวสังขยาด้วยโอ้ยคุณสามีงานดีไม่แพ้ข้าวเหนียวสังขยาเลย
อร่อย มัน เป็นเล็กๆ ใช่ปะคะ ซาลาเปา ขนม จีน มีปลา ท่องโก นะคะ ก็จะแบบ สังขยา ที่แบบ มันหาไม่ ได้แบเออชิ้นเล็ก อันนี้ยังไม่ เคยกินถ้าใครกินก็คอมเมนต์ไม่บอกนิดนึงก็แล้วกัน
และร้านที่ ทำเอาหลายคน กลืนน้ำลายไปพร้อมกันกับการ รีวิวของแม่เนยคือร้านลูกชิ้นยืนกินตาม ทั่วไปอะค่ะ ที่เขาบอกว่า
อันนี้น่า กิน พัทลุง ก็มีเหรอ นอกจากบุรีรัมย์แล้วพัทลุงก็มีคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่ตลาดพัทลุงนี่แหละจ้ะเออร้านนี้เป็นร้านลูกชิ้นร้านโปรดสุดของเจ้าตัวและ
น้ำจิ้มเขาบอกเลยรสเด็ดจริงภาคใต้รสถึงเครื่องต้องมานะ
น้ำจิ้มเยิ้มๆแบบนี้นะ โอ้โห ชอบกิน เผ็ดๆอะ
นี่นะถ้าย้อนวัยกลับไปใส่ชุดนักเรียนนะ
ได้เลย ใช่ นะหน้าเขาได้หน้าเขาเด็ก
โอ้ยได้ feel
มากเลยอะสมัยยี่สิบปีที่แล้ว อืม

ครบรถไปเลย โอ้ย เนาะ
ฉันเห็นแล้วฉันแบบว่าน้ำลายสอ ย้อนวัย
คุณผู้ชมมาต่อกันที่เมนคอร์สอาหารจานหลักกับสาวคนนี้
น้องใหม่ดาวิดาวิดาวิกา
บอกเลยเคล็ดลับความสวยของใหม่ดาวิกา
คือการรับประทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อสิคะ
แน่นอนค่ะน้องใหม่เผยเมนูโปรดนะคะ

คือกินมาตั้งแต่เด็กคุณผู้ชมทั้ง ครอบครัวเลยหรอ

น้องใหม่เล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นร้านโปรดของคุณแม่หมวย

ติดต่อย โอ้แล้วมันกรุบเนาะเวลากินเคี้ยวเข้าไปคุณผู้ชม แก้วเอ็นแก้ว
คือน้องใหม่ก็ตามคุณแม่มากินจนติดอกติดใจกลับมารอบนี้รอบใหม่ค่ะ
เลยพาคุณแม่นะคะแล้วก็ตัวเองย้อนวัยค่ะพร้อมกับจัดก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟ
เซ็ตใหญ่คุณผู้ชมดูเอาลูกชิ้นก็อร่อยมากนะคะเอาแบบไม่หายคิดถึงไปเลยค่ะ
ตอนนี้เชื่อว่าหลาย คนอยากรู้นะคะ ว่านอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วสมัยเด็ก ๆ ที่ต้องสั่งเลยคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ ชม เริ่มจากน้ำซุป อะไรคะ?
ลูกชิ้นนะสิจ๊ะ โอ้โหน้องใหม่ love มากสุดๆนะคะ เห็นใหม่กินอร่อยแบบนี้นะคะ โอ้ย
ทางเราก็เริ่มแบบว่าหิวแล้วดิฉันอยากจะไปรังสิตเลยค่ะ
พักก่อนอย่าเพิ่งไปเพราะว่าเราจะมาปิดท้ายกันที่นี่
พระเอกหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำกับอาหารโปรดวัยเด็กค่ะนี่
เวลาเดินทางไปที่จังหวัดอุบลเนี่ยนะเดาไม่ยากเลยเมนูอะไร
ถูกต้องค่ะพี่แจ๊คก๋วยจับยวนคุณผู้ชมบุกมาถึงอุบลไม่กินก๋วยจับยวน
และหมูยออุบลถือว่ามาไม่ถึงนะบอกเลย ต้องใส่ปลาท่องโกะด้วยนะ
มันอร่อยมากมันเป็นสูตรแบบว่า คือต้องกินต้องกินคู่กับปลาท่องโกแล้วจะนัว
โดมเนี่ยก็เลยจัดการย้อนวัยเมนูโปรดของตัวเองไปถึงสองร้าน
บอกเลยว่าน่ากินทุกร้านค่ะ
จับยวนรับประทานให้อร่อยต้องมี๓อย่างนี้ประกอบเข้าด้วยกัน
อย่างแรกคือน้ำซุปต้องดี
อย่างที่สองวัตถุดิบเขาต้องดีค่ะ
และอย่างที่สามอันนี้สำคัญพริกผัดที่ไว้ใช้เวลาปรุงรสเนี่ย จริง ใช่
มันต้องดีนะคุณผู้ชมนะใครชอบกินเผ็ดก็จัดไปให้นัวให้แซ่บ
แล้วอุโมนนะหมูยอดีน้ำหวาน
เขาถึงบอกว่า วัตถุดิบมันต้องดีนะทุกอย่างมันเข้ากันพี่แจ๊คกลืนน้ำลายแรงมากใช่
โดมเขากินละเอียดกินเป็นมากเลย
โอ้สุดยอดคุณผู้ชมค่ะได้ก๋วยจับร้อนๆซดเข้าไป ใช่
อย่าเพิ่งไปไหนนะดูรายการให้จบก่อน